เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

เป็นวินาทีที่ครอบครัวของพี่บ่าวจากจังหวัดอุดรธานีนะครับ
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถาม
เพื่อเงินทุนไปต่อลมหายใจให้กับคนที่เขารักนะครับ
ขึ้นอยู่กับคำถามสี่ข้อนี้ครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ถามเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวของคนในครอบครัวเราทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นวางเรื่องให้ดี
วางตัวผู้ที่จะมาตอบคำถามให้ดี
ผมคิดว่าหนึ่งล้านบาทอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพี่บ่าวมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามที่เรานำมาตั้งเนี่ย
จริงแล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัวเกี่ยวกับคนในครอบครัว
เพราะฉะนั้นพี่บ่าวจะต้องเป็นคนเลือกก่อน
ในเรื่องแรกตอบก่อนแล้วต้องเก็บเรื่องที่เหลือเนี่ย
ไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวด้วยนะฮะ
แล้วก็เราต้องมั่นใจว่าเรื่องนี้เหมาะกับคนนู้นคนนี้ลองวิเคราะห์ดูนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งมะเขือ
เรื่องที่สองครอบครัวของเรา
เรื่องที่สาม โรงเรียนหนองฮายวิทยา
เรื่องที่สี่หลวงตามหาบัว
เรื่องที่ห้า เสกโลโซ
ข้อที่ห้าก็ได้ของพี่เสก
คิดว่าน่าจะ ตอบได้ว่า
เรื่องแรกที่พี่บ่าวเลือกจะตอบนะครับคือเรื่องเสกโลโซครับ
พี่บ่าวชอบฟังเพลงพี่เสกเหรอครับ

ชอบเพลงไหนของพี่เสก

เพลงนี้อยู่ในอัลบั้มอะไรคุณรู้ไหม

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เพลงสมซาน อยู่ในอัลบั้มใด

ตัวเลือกที่สองภาพที่สอง

ตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่
หน้าปกเทปที่สองมันคุ้นที่สุดน่าจะน่าจะถูกผม

ถ้าพร้อมแล้วพี่บ่าวเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ ครับ
ตัวเลือกที่สองภาพที่สองครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า

จะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตตอบคำถามเป็นคนต่อไปครับ

แล้วคุณจะเลือกเรื่องไหนให้แอนขึ้นมาตอบครับ

โรงเรียนหนองฮายวิทยา

เรื่องในครอบครัวก็ได้

ทำไมเลือกเรื่องครอบครัวของเราครับ
คิดว่าเขาน่าจะพอได้ตอบได้

เชิญคุณแอนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แกนใครเป็นคนเก็บบัตรประชาชน

แอนดูบัตรประชาชนของพี่แอนนี่ล่าสุดเมื่อไหร่
ตอนไปตรวจสอบสิทธิ์ที่โรงพยาบาล

ผ่านตา คำถามที่เราจะนำมาตั้งนี้ก็มาจากบัตรประชาชนของน้องนี่แหละครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เลขท้ายสามตัว บนบัตรประชาชนของเด็กหญิงปนัสยา คือเลขใด

แต่สามนี่ไม่แน่ใจหรอกเอาห้าแปดไว้ก่อน

ถ้าพร้อมแล้วพี่แอนเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งห้าแปด
ถ้าข้อนี้ตอบถูก
ครอบครัวเราจะได้เงินทุนไปต่อชีวิตต่อลมหายใจหนึ่งหมื่นบาท

แอนจะเลือกใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

จะเลือกเรื่องไหนให้คุณตาขึ้นมาตอบครับ

โรงเรียนหนองฮายวิทยา

คุณพ่อปลูกมะเขือก็น่าจะตอบมะเขือได้เนาะ

ขอเชิญคุณตาสงมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ที่บ้านเนี่ยปลูกมะเขือเหรอครับพ่อ?

บักเขียเปราะบักเขียลาย

เขือเปราะเนี่ยเป็นพืชที่มีประโยชน์มาก
ผักแต่ละชนิดในบ้านเมืองของเราเนี่ย
ก็คือสมุนไพรดีนี่เองนะฮะ

คำถามที่ผมกำลังจะถาม
ก็เกี่ยวกับพืชพันธุ์ที่พ่อปลูกขายอยู่ทุกวันนี้แหละครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ส่วนใดของมะเขือเปราะ
มีส่วนช่วยแก้อาการปวดฟัน

ตัวเลือกที่สามดอก
ตัวเลือกที่สี่ราก
คำถามนี่ก็ง่ายมากเพราะว่าที่บ้านทำเป็นประจำ

ถ้าพร้อมแล้วพ่อเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่รากครับ

ยังไม่พลาดเลยแม้แต่ข้อเดียว

เหลืออีกข้อเดียวเท่านั้น

ว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

พ่อจะเลือกเรื่องไหนให้คุณยายขึ้นมาตอบครับ

เพราะฉะนั้นขอเชิญคุณยายมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ไปทำบุญบ่อยไหมฮะ
ไปปีละครั้งค่ะ
เคยไปเดือนแปดแรมแปดค่ำของทุกปีไปคารวะค่ะ
นี่แหละครับก็คือศรัทธาจริงนะฮะ

หลวงตามหาบัวยานสัมปันโน
ครองสมณเพศทั้งหมด กี่พรรษา
ตัวเลือกที่หนึ่ง เจ็ดสิบเจ็ดพันศา
ตัวเลือกที่สองเจ็ดสิบแปดพันศา
ตัวเลือกที่สาม เจ็ดสิบเก้าพันศา
ตัวเลือกที่สี่ แปดสิบพันศา
ยายเคยได้ฟังเสียงคนพูดว่าเจ็ดสิบเก้าพรรษา

ถ้าพร้อมแล้วคุณยายเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สามเจ็ดสิบเก้าพันศาครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับคุณยาย
ตอนนี้เท่ากับว่าครอบครัวของเรานั้นได้ตอบไปหมดแล้วสี่ข้อ

เดี๋ยวช่วงหน้ามาเอาใจช่วยกันนะครับว่าครอบครัวของคุณบ่าว
จากจังหวัดอุดรธานีจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ไปต่อลมหายใจให้กับคนที่เขารักได้หรือไม่
อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับในเกมต่อชีวิตในช่วงหน้าครับ
ส่วนใดของมะเขือเปราะ มีส่วนช่วยแก้อาการ ปวดฟัน

ราบซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก